ท่านผู้ชมครับ แพรรี่กับลีน่าวันนี้ยังฟาดกันต่อ
ยังไม่จบเหรอคะ สืบเนื่องจากวันที่ไปดึงวิกผมกันใช่ไหม
อืมคุณลีน่าจังไปดึงวิกผมของคุณแพรรี่ไพวันเขาอืม
ก็มีการฟาดกันไปฟาดกันมาเมื่อวานนี้คุณลีน่าจังไปแจ้งความที่โรงพัก
หมินประมาทด้วยการโฆษณา บอกว่าอ้าวขอโทษก็แล้วยังไม่จบ
ถูกต่อว่าดูถูกเกลียดชังข่มขู่อะไรก็ว่าไป
ล่าสุดวันนี้เนี่ยคุณลีน่าจังวันนี้เนี่ยเขาไปแถลงข่าวค่ะ
ความจริงแล้วไปไปออกรายการโทรทัศน์ อืม
ของช่องหนึ่ง นักข่าวก็ไปรอสัมภาษณ์ ค่ะ
และระหว่างที่การให้สัมภาษณ์กันเกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองไปดูนะฮะ นี่เลยนี่เลยนี่เลยเป็นการแสดงนะคะ
นี่ ดุดัน ไม่เกรงใจใคร ไม่เกรงใจหนังศีรษะใครเลย
คือเกรงใจหนังศีรษะตัวเองก็พอแล้วค่ะ

เหมือนเธอกับเหมือนเธอพยายามจะ
คุณลีน่าจังพยายามจะทำให้เห็นว่ามันไม่เจ็บไงเห็นไหม
ใครอยากจะมาดึงเนี่ยดึง ให้ดูก็ได้นี่เห็นไหม
อ่า ไม่ได้มีนักข่าวบอกให้ทำนะฮะ

คือวันนี้เนี่ยคุณลีน่าจังเนี่ยมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

ก็มัดผมเก็บเรียบร้อยเป็นทรงปกติ

ติดแค่ผมเนี่ยที่ยังไม่ได้ทำทรงนี้
ตอนแรกช่าง แต่งหน้า ช่างทำ ผมถามเหมือนกันนะว่าสูง ขึ้นอีกหน่อย ใช้ได้

เธอก็มาแถลงข่าวด้วยเสียงสะอื้น
ยกมือไหว้สื่อมวลชนนะ อืมอันนี้ภาพเหตุการณ์เนาะ อ่า
ตอนแถลงข่าวเนี่ยยกมือไหว้สื่อมวลชนบอกขอบคุณจริงที่ยังไม่แบนเธอ
เพราะเธอบอกนั่นมันคือคอนเทนต์ที่ไปดึงวิกผมคุณแพรรี่เขาอะ
ก็มีเสียงตอบกลับมาบอกโอ้ยนี่คนอย่างนี้มันแดดคอนเทนต์
เทนต์ขยะมันไม่ควรสร้างคอนเทนต์แบบนี้
คุณลีน่าจังเนี่ยเธอยืนยันว่าการกระชากวิกผมคุณแพรรี่เนี่ยเป็นการแสดง
เพราะหลังจากที่กระชากวิกผมเสร็จทุกคนยังหัวเราะเฮฮา
ไม่มีท่าทีโกรธเคืองอะไรเลย
ตัวเธอเองนั่นแหละกลับถูกจิกกัดแรง
ที่ไม่เคยโกรธใครเพราะรู้ว่ามันคือการแสดง
เอาเป็นว่างานนี้เธอบอกเธอเนี่ยเป็นเหยื่อ
เธอเป็นเหยื่อเธอเองก็เสียใจมากที่สุดท้ายเนี่ยถูกทัวร์ลง

คุณแพรรี่ไพวันเอาโพสต์ไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าคุณแพรรี่ทีหลังนะฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะงงว่าใครมาก่อนมาหลังนะ
ทีนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ เรื่องการแจ้งความเนี่ยนะฮะ
คุณลีน่าจังวันนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
บอกว่าไปแจ้งความเนี่ยสามคดีด้วยกัน

เอารูปเธอไปโพสต์ ในทางเสียหายโดยไม่ได้รับอนุญาต
นะฮะเห็นไหมมีการข่มขู่ให้ตกใจกลัวอันนี้ก็อีกคดีหนึ่ง
แล้วก็หมินประมาทด้วยการโฆษณาอีกคดีหนึ่ง
เพราะอีกฝ่ายเนี่ยโพสต์ต่อว่าไม่หยุด
จนเธอโดนคอมเมนต์ด่าหนักมาก
เธอต้องมาร้องไห้หนักมาก
เครียดจนเส้นเลือดในสมองเนี่ยมันแทบแตกนะ

วันนี้มีสื่อเชิญมาเนี่ยเธอบอกอุ้ยดีใจเหลือเกินที่สื่อยังไม่แบน
ไหนก็ไหนก็เลยอยากให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยรวมเลยก็แล้วกัน

มีใครไปบอกให้เขาด่าไหมว่าดิฉันเอากระเทยทำผัว

ทุกครั้งเวลาไปออกรายการมันอะนะ
ก็จบได้ดีนี่คะอันนี้คือการแสดง

แค่ฉันเห็นเขาเหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้มันน่ารักฉันไม่มีลูกสาว
ฉันก็แบบอยากจะแบบเล่นหยอกลูกสาวแรงแค่นั้นเอง

อะแล้วถ้าวันหนึ่งมีคนมาเล่นหัวเราเราจะโอเคไหม อะมาเล่นฉันให้
มาดึงเพชรเนี่ยเอามาดึงสิเธอ นี่ถึง
คือยังไงนะคือถึงขั้นให้ผู้สื่อข่าวบอกเอามาดึงสิมาเล่นเลยอย่างนี้เหรอ?

คือคาดว่าระหว่างที่ให้สัมภาษณ์อยู่เนี่ย
เขาอาจจะมีการไลฟ์กันอยู่ของของสื่อบางสำนักนะ
คุณแพรรี่อาจจะได้เห็นหรือเปล่า
ก็เลยโพสต์เลยนะฮะ นี่ ค่ะ

บอกคนแก่บางคนนี่แยกพฤติกรรมส่วนตัวกับการแสดงไม่ออกจริงๆเหรอคะ

อันนี้น่าจะสื่อไปถึงเลยมั้งในวงสัมภาษณ์
บอกนักข่าวที่สัมภาษณ์ป้าเขาอยู่เนี่ย
ช่วยดึงหนังศีรษะแทนดิฉันที
แล้วบอกว่าดิฉันฝากมาเพื่อเป็นการแสดงคืน

เหมือนกับเขาก็รู้ว่าทางฝั่งนี้โพสต์ อ๋อเหรอ
ทางฝั่งสัมภาษณ์เนี่ยนี่เห็นไหม

นี่ใครเอาหน้าจอไปให้คุณลีน่าดูเหรอ
ขอหน้าจอเมื่อกี้มาคู่กันหน่อย
ช่วยไปบอกทางฝั่งที่ให้สัมภาษณ์อยู่อะ อ่านี่เห็นไหม

ทางฝั่งคุณลีน่าก็เลยที่รวบตึงอยู่

มันก็เลยกลายเป็นกระชากผม

นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นหรือยังเห็นหรือยัง

อะไรมันคือการแสดงไงคะท่าน
อ่าคุณแพรรี่โพสต์ใช่ไหมบอกช่วยดึงหนังหัวแทนให้หน่อย

จะมีนักข่าวบอกไงว่าเนี่ยคุณแพรรี่โพสต์แบบนี้
คุณลีน่าบอกอ้าวมามาเนี่ยแล้วแกบอกเอามีใครจะดึงไหมมีใครดึงไหม

คุณลีน่าเลยบอกอ้าวกูดึงเองทั้งนั้นอะ
แล้วแกก็ดึงโชว์เลยแกบอกนี่ขนาดหนังหัวจริง

แต่คุณแพรรี่บอกวันนั้นไม่ได้แสดงอะไรด้วย

ดิฉันไม่ได้ไปรู้เรื่องอะไรกับการแสดงของคุณด้วย
หลังจากนั้นคุณแพรรี่ก็โพสต์ต่อนะฮะ
เหมือนจะรู้ว่าถูกพูดถึง
นะบอกจะเอาสิ่งที่เขาทำกับเธอ
ไปเปรียบกับการดึงผมต่อหน้านักข่าวเนี่ยไม่ได้หรอก

ระดับความหนาในชั้นผิวหน้าของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน

อ่าแล้วก็สื่อไปถึงคุณป้า

อ่าเพราะมีบางคน

คุณแพรรี่ก็เลยบอกไม่ให้ใช้พื้นที่ตัวเองโต้ตอบเนี่ย

หรือยืมลำโพงหมู่บ้านมากระจายเสียงปกป้องตัวเองหรือยังไร

บอกรอบนี้ฟาดเบาถามว่ายากตรงไหน
ที่จะยอมรับว่าพฤติกรรมที่เกินเลยผู้อื่น

แล้วกล่าวคำขอโทษพร้อมกับยกคำของมหาตมะคานธี